ส่วนคืนนี้อยากให้ติดตามจริงเลยสำหรับละครน้ำดีของเราไผ่แดงนะคะ
สตาร์ทมาสัปดาห์ที่แล้วสองตอนแรกโอ้โหเข้มข้นแล้วนะคะคุณพลาดไม่ได้เลย
เรื่องราวจากบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทเนี่ยเรื่องนี้เขาเล่าถึงสภาพ สังคม ไทยพวกเราอยู่กัน
เผชิญกับการคุกคามของรัฐธิคอมมิวนิสต์เมื่อประมาณ หกสิบ กว่าปีก่อน
แต่พี่ รงผู้กำกับบอกว่าลองมองย้อนดูสภาพสังคมการเมืองในสมัยนั้นกับปัจจุบันเนี้ยมึงหยุดเดี๋ยวนี้
มันก็มีความสอดคล้องอะไรบางอย่างกันนะ
อยากให้คุณผู้ชมติดตามความสนุกสนานครบรถของไผ่แดงกัน
ทุกวันจันทร์และวันอังคารสี่ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละจ้า
แต่ถ้าเกิดถามว่ามันให้ ข้อคิดหรือว่า ผลกระทบอะไรกับการเมืองไหม
เพราะว่ามันมีส่วนอย่างอาจารย์หมอมันเขียนเรื่องนี้เนี่ย
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ยนะมันมีปัญหาเรื่องคอมมิวนิสต์
ผมว่าอาจารย์หม่อมแกฉลาดมากแกเลยเขียนเป็นหนังสือออกมาให้เห็นว่า
วิธีการคิดเนี่ยนะฮะมันแตกต่างกันได้
แกก็ย่อลงมาเห็นผมคิดเองนะว่า
อยู่ในหมู่บ้านเปรียบประเทศเป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย
แล้วคนในหมู่บ้านซึ่งเป็นเพื่อนกันเป็นญาติพี่น้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรกันเนี่ยนะฮะ
มีความผูกพันกัน เป็นแบบคนไทยนะครับ
มีสังคม เป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้
อันนี้พอมีคนที่มีความคิด รับส่วนนี้มาแล้วเนี่ย
ก็มาพูดมาคุยกันเพราะว่าในความเป็นจริงที่เขาพูดมันก็มีจริง
ถ้าพูดถึงมาถึงปัจจุบัน เราก็จะพูดกันอยู่ว่ามีความเหลื่อมล้ำทางสังคม ใช่ไหม
แล้วก็เนี่ยถ้าดูถ้าดูตรงนี้จะคล้องจองกัน
อย่าลืมนะคะคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งหลังจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ